ไปเริ่มเรื่องราวของการแข่งขันกีฬาโอลิปิกเกม
ที่เตรียมจะเปิดฉากขึ้นนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
ในส่วนของนักกีฬาไทย
ล่าสุดเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นทัพใหญ่เลยนะครับ
ที่ออกเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น
ก็นำโดยน้องเมรัชนกอินทนนท
แบตมินตันมือหกของโลกนะครับ
ก็นำทงไตรลงของไทยครับสู่ประเทศญี่ปุ่น

อย่างว่ายน้ำเองจักรยานเองรวมไปถึงยิงปืน
ก็เดินทางไปพร้อมเพียงกันนะครับ

พวกเขายังคงวิตกต่อการจัดการขันโอลิมปิกในครั้งนี้อยู่นะครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

ประกอบด้วยเจ็ดชนิดกีฬาก็คือแบตมินตัน
ยิงปืนยิงเป้าบินจักรยานมวยสากล

ได้ออกเดินทางสู่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ
ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่แปดสิงหาคมนี้
ก่อนออกเดินทางครับได้มีพิธีส่งมอบทงไตลงผืนประวัติศาสตร์
ที่ผ่านมือพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ
ส่งตรงถึงมือนักกีฬาโอลิปิกไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันของไทยนะครับ
ในประเภทหญิงเดี่ยวเป็นตัวแทนนักกีฬาไทย
รับมอบทงไตรลงจากพลเอกรณชัย มันชุสุนทรกุล
รองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
น้องเมย์กล่าวขอบคุณทุกแรงเชียร์
แล้วก็กำลังใจจากทุกคนที่ส่งผ่านทงไตรลงผืนนี้
ซึ่งตนก็มองว่านี่คือพลังชั้นเยี่ยมเลยนะครับ

แล้วก็เป็นกำลังใจสำคัญอย่างยิ่งที่นักกีฬาไทยได้สัมผัสนะครับ

เป็นครั้งที่ สามสิบสอง หรือโตเกียวเกม สองพันยี่สิบ
นักกีฬาไทยสามารถคอลิฟายผ่านเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้าย
คนครับจาก สิบหก ชนิดกีฬาประกอบไปด้วย
กรีธากอล์ฟว่ายน้ำแบตมินตันเรือใบวินเซิร์ฟ
ยิงปืนยิงเป้าบินมวยสากล
เรือกัญเชียงเรือแคนูยูโดขี่ม้า
เทเบิ้ลเทนนิสเทคอนโดแล้วก็จักรยานนะครับ
ส่วนชาวเมืองญี่ปุ่นครับก็ยังคงแสดงความเป็นกังวล
แล้วก็ไม่สนับสนุนการแข่งขันโอลิมปิกเกมในครั้งนี้
โดยผลสำรวจล่าสุดพบว่ามีชาวญี่ปุ่นเพียงร้อยละ
จากผู้ตรวจแบบสำรวจนะครับ
ที่ สนับสนุนการจัดการแข่งขันโอลิปิกครั้งนี้
อย่างไรก็ตามโทมัสมาร์ทประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
พร้อมสร้างความยืนยันให้กับประชาชนชาวญี่ปุ่นว่า
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ชาวญี่ปุ่นจะติดเชื้อ
หรือได้รับการแพร่เชื้อจากนักกีฬา
เพราะระบบการป้องกันการแพร่ระบาด
รัฐกลุ่มมีการตรวจเชื้อนักกีฬาทุกวัน
และไม่อนุญาตให้นักกีฬาเดินทางไปในสถานที่อื่น
นอกเหนือจากการแข่งขันแล้วก็สถานที่ที่จัดไว้ให้นะครับ

แล้วก็ตัวแทนที่เดินทางมาถึงกรุงโตเกียวไปแล้ว แปดพัน คนครับ
ผลปรากฏว่ามีนักกีฬาผู้ที่ได้รับผลบวกเพียงสามคนเท่านั้นนะครับ
คือนักกีฬามวยสากลจากยูกันด้า
สมาชิกเรือพายจากเซอร์เบียแล้วก็นักกีฬาจากอิสราเอล

ขณะที่ทางด้านนายธนาชัยประสิทธิ์
หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทย
ที่เดินทางไปเตรียมความพร้อมที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้เดินทางไปที่เมืองเอโนชิมะ
สถานที่จัดการแข่งขันเรือใบแล้วก็วินเซิร์ฟ

โดยมอบของที่ระลึกจากหมู่บ้านนักกีฬา

นักกีฬาวินเซิร์ฟที่เดินทางมาปรับสภาพร่างกายก่อนการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ

สำหรับนักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัลในกีฬาโอลิมปิกเกมมากที่สุดในโลกครับ
คนที่ประสบความสำเร็จนะครับมีใครบ้างเราไปดูกันหน่อยนะครับ
คว้า ยี่สิบสาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน แล้วก็ สอง เหรียญทองแดงครับ
ก็คือคว้ามาได้เก้าเหรียญทองแล้วก็สามเหรียญเงิน
อันดับ สี่ มาร์คสปิทนักว่ายน้ำชาวอเมริกัน แล้วก็อันดับ ห้า คารูอิตนัก กรีฑาของอเมริกันเช่นเดียวกันนะครับ